มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีสารอย่างอื่นมันอาจจะมีแต่สลายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ระยะความคงตัวของสารแต่ละชนิดต้อง
ก็เดี๋ยวจะ ชาปนกิจศพน้องแล้วค่ะ เพราะว่า
ไม่แล้วค่ะก็เท่านี้แหละ
ก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งครับ

ก็โอเคครับ ได้มีการคุยกันไหมครับ

หรือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป อ๋อ

ก็ว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะชาปนกิจน้องแล้วครับ

เพราะว่าก็ยังมี ผมดูแลให้อยู่

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคดีใหญ่นะคะที่หลายคนรอกันว่า

เพราะว่าเป็นคดีมันเกือบจะเกี่ยวเนื่องเกือบจะกลายเป็นสองคดี
เพราะว่ามันมีคดีทั้งตัวของลาลาเบลเองใช่ไหม
แล้วก็ผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นที่เป็นผู้ถูกกล่าวหา
แล้วก็มันก็พ่วงเข้ามาก็คือบ้านที่จัดงานก่อนจะเกิดเหตุ
ในขั้นที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลไป

แต่จริงแล้วมันผูกเป็นคดีเดียวกัน
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวนี้ช่วงวันสองวันนี้เนี่ยนะคะ
พอสำนวนจากตำรวจไปถึงอายการแล้วเนี่ย
ก็จะเห็นได้ว่าผูกกันหมดเลย

แล้วก็คนที่อยู่ในงานวันนั้นด้วยนะคะ
ในพื้นที่ซึ่งลาลาเบลถูกพบว่าเสียชีวิต
แล้วก็ถ้าดูจากไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะหรือว่าตามข่าวก็แล้วแต่ในส่วนของอายการเองเนี่ยมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
แล้วก็ตรวจสำนวนนะคะเท่าที่มีข่าว
ออกมาก็คือกลางเดือนอาจจะสักราวสิบกว่าวันเสร็จจะต้องสรุปแล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าระหว่างทางก่อนจะมาถึงช่วงวันสองวันที่ถึงมืออายการนี้เนี่ยนะคะ
ตะกุกตะกักหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าขอชันสูตรเป็นรอบที่สอง
แล้วก็กว่าจะมาถึงมืออายการในช่วงวันสองวันนี้เช่นเดียวกันข้อมูลมันเยอะมากนะคะ
เป็นพายุข้อมูลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั้งที่ออกมาอยู่ในสื่อแล้ว
และข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ในสื่อเลยก็แล้วแต่ตกลงแล้วนะตอนนี้นะคะในส่วนของญาติ
ซึ่งได้เห็นสำนวนแล้วเรียบร้อยต้องเห็นแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นไหมอะไรบ้างเท่าที่บอกเป็นข่าวได้
เพราะคดีลาลาเบลเป็นคดีที่คนสนใจทั้ง การพิสูจน์นะคะว่าตกลงแล้วถูกกระทำในช่วงเวลาไหน
และวิธีการพิสูจน์ในเวลาที่ลาลาเบลเสียชีวิตไปเนี่ยคือพิสูจน์กันอย่างไรนะคะ
เหนือจากนี้การครอบคลุมถึงบุคคลที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเวลาครอบเนี่ยครอบไปถึงขนาดไหน
เพราะว่าก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตอนเป็นข่าวจนกระทั่งถึงตอนมีการส่งสำนวนเหมือนจะผลักไปอยู่ที่ผู้ต้องหาคนเดียวคือน้ำอุ่น
แล้วค่อยมาช่วงกลางทางจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มตัวละครเข้ามาแล้วก็ต้องสงสัยว่าตกลงแล้วเกี่ยวข้องแค่ไหนนะคะ
วันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการค่ะท่านแรกค่ะ คุณแม่ของลาลาเบลนะคะคุณสุภมาศนรพันธ์พิพัฒน์นะคะแล้วก็เพื่อนสนิทอีกสองคนนะคะสองคนสำคัญคือคุณโทนคุณกิตติศักดิ์วงศ์ประจันแล้วก็คุณฝนนะคะคุณชุลีพรภูคำน้อยแล้วก็แน่นอนคนนี้ต้องมาเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการสู้กันแล้วเรียบร้อยนะคะทนายพงษาราตรีสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงเราเพิ่งได้พบกันก็ขอแสดงความเสียใจอีกรอบ นะคะ ครับสวัสดีครับ ค่ะสวัสดี ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขออภัยที่บางส่วนของรายการจะจำเป็นต้องใช้แต่ว่าพยายามใช้ให้น้อยนะคะคุณแม่ภาพที่ยังเห็นลาลาเบลอยู่นะคะดิฉันมาทางนี้ก่อนนะเอาเรื่องคดีก่อนเลยนะให้คนนี้พูดเนาะนะคะดิฉันสรุปถูกไหมคะว่าได้เห็นสำนวนแล้วครับญาติได้เห็นสำนวนแล้วครับอ่าทานายได้เห็นแล้วแต่แต่ก็เพิ่งได้เห็นในชั้นที่ถึงหมื่น
ในชั้นตำรวจดูได้คะ คือจริงๆแล้วเนี่ย อัยการได้มีหนังสือแจ้งเรามาอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้มีการประสานมานะครับซึ่งเมื่อวานเราก็ได้พบท่านอาจารย์ปรเมศนะ ครับแล้วก็ได้นำเรียนท่านในประเด็นที่ ทางญาติยังค้างคาใจอยู่ นะครับว่าอยากจะให้สอบประเด็นไหนยังไงหรืออะไรยังไงเงี้ยซึ่งทางค่ะ ค่ะ อืม

จากว่าอาจจะมี ผลกระทบ ต่อรูปคดีเขานะครับครับ มัน มันมัน มันก็เป็นดุลพินิจของเขาครับผมแต่ในเคสนี้เขาไม่ได้ให้ดู ก็แค่คุยกันคร่าวๆว่ามีประเด็นไหนยังไงที่เราอยากให้เพิ่มเติมนะครับเขาก็ดำเนินการให้ไปส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ครบตามที่เราต้องการ คือเป็น ดุลพินิจใช่ไหมคะค่ะทีนี้ เท่ากับว่าถึงมืออัยการอัยการดูสำนวนแล้วอัยการสั่งพนักงานสอบสวน
ใช่ครับ อันนี้สั่งสอบเพิ่มครับ ซึ่งเอ่อ จริงๆแล้วกำหนดเวลาชัดเจนไหมคะว่าอัยการต้องสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องหรือหรืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยวันที่เท่าไหร่อย่างชัดเจนนะคะคืออย่างนี้ครับ มีกำหนดผัดฟ้องฝากขังเนี่ยครบกำหนดในวันที่ สิบแปด ที่จะ ถึงนี้นะครับ เพราะยังไงแล้วเนี่ยในเดือนนี้พนักงานอัยการก็ต้องสั่ง ครับ ใช่ ต้องสั่ง ตอนนี้สั่งสอบเพิ่มละ อ่าพอเพิ่มครบถ้วนปุ๊บก็ต้องสั่ง ค่ะ อืม สั่งอย่างไรก็แล้วแต่แต่ต้อง สั่ง เพราะว่าอันนี้ อ่า เวลา

บางบัวทองเนี่ยตอนนี้จะมีเฉพาะของตัวพิตตี้เดีย คนเดียว ค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่จะเอามาเกี่ยวเพิ่มหรือว่าแยกไปอีกคดีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับลาลาเบลตั้งแต่ รวมทั้งหมดอยู่ที่บุคโลเนื่องจากว่าเหตุเหตุเหตุการณ์ตายเนี่ยพบศพที่บุคโลเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคโลจึงมีอำนาจการสอบสวนรวมไปถึงที่พื้นที่นู้นด้วย
ให้บางบัวทองสอบสวนเสร็จต้องส่งบุคโลใช่ไหมคะ ไม่ครับอันนี้บุคโลดำเนินการเองทั้งหมด บางบัวทองจะดำเนินการในส่วนเฉพาะของพิตตี้เดียเท่านั้นซึ่งคุณแม่ก็เคยไปให้การในคดีของพิตตี้เดียในฐานะพยาน อ๋อ เพราะฉะนั้นจะไม่มีของลาลาเบลไปที่ที่ที่อื่นอีกแล้ว ไม่มี อ่า จะไม่มีตามมาไม่มีเพิ่มไม่มีลดใดๆไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะ รวมแล้วเรียบร้อย ใช่ไหมคะส่วนกรณีของพริตตี้อีกคนนึงที่ชื่อเดียที่อยู่ในบางบัวทอง ที่ บางบัวทองไม่มีครับบุค โลเป็นเจ้าของสำนวน ไม่มีครับรวมแล้ว รวมแล้วครับ
ก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลาลาเบลแต่อาจจะเกี่ยวในฐานะที่อันนี้ไป เอ่อเกี่ยวเนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์คาบเกี่ยวกันในณวันนั้นที่คาบเกี่ยวกันซึ่งคุณแม่ก็เลยให้การไปเป็นพยาน แต่จะไม่มีผลต่อคดีลาลาเบล เพราะเพราะว่าตอนที่มันมีข่าวมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าเอ๊ะ ก็
ถ้าทางนู้นชี้อย่างใดอย่างหนึ่งมันเท่ากับมาเพิ่มน้ำหนักให้คดีลาลาเบล
หรือเปล่าอันนี้ตอนเป็นข่าวนะคะจะจะเกี่ยวในลักษณะนี้ไหมคะ
ว่าท่านจะเอามาประกอบในสำนวนหรือไม่อย่างไรนะครับ
ว่าเขามีอะไรยังไงนะครับเหตุการณ์

ก็ต้องให้เห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น
แต่มันจะแยกเป็นสองตอนว่าอันนู้น กระทำความผิดในท้องที่หนึ่ง
เพราะว่าอันนั้นมันจบที่บางบัวทองอยู่ในเขตอำนาจศาลจังหวัดนนทบุรี
แต่ว่าอันนี้อยู่ในเขตอำนาจของสารอาญาธนบุรี
ก็คือของบุคโลที่ส่งไปนะคะ
นี้ค่ะมาที่ญาติและคุณแม่
แล้วก็วันเสาร์ก็จะชาปนกิจแล้วนะคะซึ่ง เอาแบบคือหมดเปลือกแล้วหรือยัง
ความสงสัยนะวันนี้คือหมดแล้วหรือยัง
อันนี้เราไม่รวมกรณีอายการสั่งสอบเพิ่มให้นะคะ

จากขั้นตอนอายการว่าจะสั่งอะไรคือไม่ทำอะไรแล้วเนอะ

แต่จริงได้คำตอบทั้งหมดในใจหรือยังคะ
ก็ก็โอเคอะค่ะ โอเคนะจริง
ทำไมดูเหนื่อยใจที่จะบอกว่าโอเค
จริงเอางี้คุณแม่คือจริงมันยังมีคาใจอยู่บ้างอย่างนี้เปล่า
ค่ะ ก็นิดหน่อยนะคะแต่ว่ามาถึงตรงนี้ก็โอเคแล้วแม่
ซึ่งมันเป็นสาระสำคัญไหมคุณแม่ที่คาใจอยู่มันเป็น
ไม่อะค่ะไม่อะค่ะ ค่ะ อืม ไม่แล้วนะ อ่าอ่าถามอีกสองคนเอาคุณโทนก่อน
คุณทน เหมือนมีอะไรจะบอกในสายตาดิฉันไม่รู้ตั้งคำถามว่าอะไร

รู้สึกว่าจริงแล้วตอนนี้ในขั้นตอนก่อนที่จะถึงมืออายการนะคะ
ขั้นตอนที่แบบรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราเคลียร์หมดแล้วหรือยังคะ
คืออย่างน้อยคือได้คำตอบที่เราอยากจะให้ตรวจสอบทั้งหมดหรือยัง
ก่อนหน้าถึงมืออายการตอนแรกก็มีคาใจเป็นบางข้อครับ
แต่ว่าหลังจากที่ถึงท่านท่านมือ ปรเมศครับ ปรเมศ อ่า
แล้วเขาดำเนินการให้ตอนนี้ก็คือหายคล่องใจแล้วครับ
ที่อายการสั่งสอบเพิ่มนี่คือใช่ประเด็นที่อย่างญาติญาติสงสัยไหมคะ
ของคุณฝน ที่อายการสั่งสอบใช่ ใช่ใช่ไหม
มันไม่น้อยนะ คืออย่างนี้นะคะ
คือถ้าสมมุติญาติยังคาใจซึ่งญาติเป็นคนที่ไม่ได้รู้กฎหมายอะไรเป็นพิเศษนะ
แต่ต้องการคำตอบแบบอย่างชาวบ้านอย่างดิฉันเนี่ยนะคะ

คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าในคดีนี้
ในฐานะญาตินะครับญาติหรือว่าทางทางส่วนงานของเราเนี่ย
เราพยายามเก็บทุกประเด็นนะครับ
ในส่วนของคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นประเด็นเล็กน้อยหรืออะไรก็แล้ว
แต่ในคดีอาญาเราพยายามเก็บทุกประเด็น
เราไม่ได้มองข้ามประเด็นไหนไปเลย
จะเล็กจะน้อยหรือจะจะยังไงเราก็เก็บหมดนะครับ
เราทำ recheck เลยว่าประเด็นนี้โอเคเรียบร้อยหรือยัง
ค่ะ เอางี้ค่ะเรียนถามทีละท่าน ครับ
คุณแม่ในฐานะที่ จริงก็เป็นคนตัดสินใจให้ให้ชนะสูตรใหม่ด้วยนะคะ
คือสิ่งที่เอางี้หลังจากชนะสูตรรอบสองค่ะ
ประเด็นที่คาใจเนี่ยเหลือประเด็นอะไรบ้าง

ในฐานะเพราะจริงข่าวที่ออกมาในช่วงแรก
นี่นี่แบบเป็นพายุข่าวจากสองท่านนี้เยอะมากเลยนะ
จริงเรียกว่าเบลได้เพื่อนที่ดีมากก็สองคนนี้จริงจริง
ไม่งั้นเราจะไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้จริงๆนะอย่างอย่างแม่นี่ยิ่งไม่รู้หนักเลย
คือวันก็อยู่แต่บ้านเลี้ยงหลานจริงนะ ได้ลูกสองคนนี้ จริง
คุณฝนค่ะหลังจากชนะสูตรรอบที่สองออกมาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้คำตอบเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
เป็นเรื่องอะไรวะ คือ

สบายใจไหมก็ก็ระดับหนึ่งค่ะใช่
ส่วนใหญ่แล้วคือเกี่ยวข้องกับผลชนสูตรหรือเกี่ยวข้องกับพฤติการต่างในคดีเช่น
แชท คนรู้จักเก็บมาหมดไหมอ่า หลักฐานพยานเก็บทุกอย่างหรือเปล่าได้ไปตรวจครอบคลุมอย่างที่เรารู้ไหม
คือมันเป็นประเด็นไหนคะที่เรารู้สึกว่ามันมันยังมีอยู่นิดหน่อยอะ
ซึ่งที่เราคุยกันนี้ไม่มีผลต่อคดีนะคะ
เราเอาใจแบบคนแบบชาวบ้านอย่างเราคุยกัน

ตกลงเยอะหรือน้อยเอาคุณโทนตกลงเยอะหรือน้อย
ไม่ใช่ครับมันมันเป็นข้อสงสัยที่แบบว่า พวกเราไม่รู้กฎหมายตอนแรก
สงสัยก็เลยผ่านให้ทางทนายพงศาช่วย
ช่วยแบบว่าอธิบายภาษาชาวบ้านเป็นภาษากฎหมายอะไรอย่างนี้
ซึ่งตรงนี้ทนายพงศาก็ดำเนินการ ไปทางอายการ
ตอนนี้เราก็หายข้อสงสัยอะครับอ่า
เรียนถามแบบนี้นะคะว่าส่วนใหญ่แล้วคดีเนี้ย
ที่มีน้ำหนักที่สุด คือผลนิติวิทยาศาสตร์ ผลชนสูตร หรือที่เพื่อนเขาขุดกันมา
ว่ามีใครคุยกับใครคุยเมื่อไหร่คุยด้วยคำพูดว่าอะไรเวลาเมื่อไหร่
พฤติกรรมของเบลที่เพื่อนเขารู้จักเป็นยังไงพฤติกรรมของคนที่เคยติดต่อกับเบลเป็นยังไง
อะไรมีน้ำหนักเยอะที่สุดในสำนวนคะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
ทุกอย่างที่เอ่ยมาใช้ประกอบหมดเลย หมดเลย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
จริงแล้วก็จะเป็นในส่วนของความเห็นผู้เชี่ยวชาญ
ในส่วนของ เนี่ยนะจะเป็นส่วนของพยานหลักฐานที่ทางนี้ส่งเพิ่มเพิ่มเข้าไป ใน สำนวน คุณฝน ส่งอะไร เข้าไป ก็คือที่หนูบอกว่าเป็นอะไรที่มันตกหล่น
ใช่ เก็บตก มีไปเก็บตก ใช่ ค่ะใช่ แชทเหรอคะ หรือชื่อตัวบุคคล มันมัน มันหลายๆอย่างอะค่ะ
บางทีแบบ มันเยอะมาก ตอบไม่ได้ อืมมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวตอบไม่ได้เพราะไม่อยู่ในสำนวนหรือตอบไม่ได้เพราะมันเยอะ
คือตรงนี้ให้เอ่อทางตำรวจเขาไอ้นั่นนะคะให้เขาเป็นคนดำเนินการ
เอาตอนถึงมืออายการแล้วเนี่ยนะคะมีอะไรที่ตำรวจไม่เคยได้ไหมคะ
จากทางญาติอะ ได้ได้ไปหมดครับ แล้วค่ะ
คืออย่างนี้ครับต้องเรียนต้องเรียน คุณจอมขวัญอย่างนี้ว่า แปลว่าอะไรคะ
ว่าเขาจะเห็นว่าสำคัญหรือไม่ สำคัญ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ทีนี้เรียนเข้าใจถ้าถ้าพี่อธิบายผิดบอกนะคะ
คือแต่คนที่เก็บรวบรวมมาต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งคือเพื่อนฝูง
ที่อยู่ใกล้ชิดที่ได้เยอะมาก ครับ
ประเด็นที่อาจจะคาใจคือว่าเอ๊ะอันนี้คิดว่าน่าจะมีน้ำหนัก

อันนี้ที่เรามีคำถามอยู่ป่ะ

เราก็ได้นำเรียนท่านอาจารย์ปรเมฆ
เขาบอกว่ามันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ

ทางญาติซึ่งคาใจอยากจะให้

ให้สิ่งนี้เข้าไปสู่ในสำนวน

ท่านก็เลยดำเนินการให้
เพราะฉะนั้นถ้าที่ฉันสรุปผิดรีบบอกนะคะ

ว่าทุกอย่างที่มีทั้งหมดเนี่ย

คือชั้นตำรวจมีอยู่แล้วมีทั้งหมดแล้ว

แต่ทีนี้เมื่อถึงชั้นอายการ
มันจะเห็นได้ว่าเพราะมาเห็นชั้นอายการใช่ไหมคะ
จะเห็นได้ว่าในสำนวนมีหรือไม่มีอะไร

ต้องเรียนว่าเป็นอำนาจดุลพินิจของพนักงานสอบสวน
ใช่ไม่ได้บอกผิดนะคะไม่ได้บอกผิดแต่ทีนี้พอเราเห็นปุ๊บ
เรารู้สึกว่าบางอย่าง

ที่อายการสั่งให้คำว่าสอบเพิ่มคือ
อาจจะรวมบางอย่างที่ญาติรู้สึกว่ามีน้ำหนักเข้ามา

เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อค่ะ
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมที่ตามข่าวจะทราบนะคะว่า
การตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยมีทั้งหมดหกคนที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาถูกนะคะ

คนด้วยกันแน่นอนคนที่ชื่อน้ำอุ่นต้องโดนแน่นะคะ
แล้วก็เป็นคนที่โดนจำนวนข้อกล่าวหาเยอะที่สุดนะคะ
ในขณะที่อีกห้าคนที่บ้านบางบัวทองเข้ารักษณะสนับสนุน

ตกลงตอนนี้ สรุปความที่แม่ได้เนี่ย
จากการชนะสูตรสรุปเป็นสำนวนตั้งข้อกล่าวหาแล้ว
เขาบอกว่าแหมในตัวลูกมีเหล้ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น
อย่างนั้นจริงการที่เขามีเหล้าในตัวเยอะก็ไม่เชื่อว่าเขากินเอง

ก็ยังเป็น ข้อสันนิษฐานที่เพื่อนบอก ใช่
ใช่แม่ไม่ เชื่ออันนี้ตั้งแต่ที แรกแล้วเออ ว่า อ่า
คือ ตอนนี้นะคะความเข้าใจของญาติเนี่ยคือลาลาเบลเสียชีวิตจาก จากอะไร
ก็ตามที่เขาบอกว่าก็มีเรื่องเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
คือไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงในข้อสรุปในสาเหตุการเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ทีนี้สิ่งที่ที่เขาบอกมาแจ้งมานะก็จะประมาณนี้อืม
แล้วชัดเจนหรือยังคะว่าลาลาเบลเสียชีวิตตั้งแต่ตอนไหน

อันนี้ขอให้เป็นทางอัยการดีกว่าครับ

ถามว่าระบุไหม น่าจะมี

เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญทางคดี
คือที่เรียนถามแบบนี้เพราะว่ามันมีคดีที่ถูกตั้งคำถาม
คดีนี้ถูกตั้งคำถามเรื่องเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลมากที่สุด
เพราะมันจะแค่น้ำอุ่นคนเดียวแล้วก็โดนข้อหานักจำนวนนี้คนเดียว

แต่ว่าเอาล่ะถ้าสมมุติเราดูจากข้อกล่าวหาที่ออกมาเนี่ย
อีกห้าเนี่ยสนับสนุนเพราะฉะนั้นมันชัดเจนหรือเปล่าคะ
ในสำนวนว่าลาลาเบลเสียชีวิตตอนไหน
คือณตอนนี้เนี่ยต้องดูว่าพอพนักงานสอบสวนส่งไปแล้วเนี่ย
พนักงานอายการจะมีดุลพินิจยังไง
เพราะฉะนั้นจะตอบว่าชัดเจนหรือชัดหรือไม่ชัดเจนยังไม่ได้
เพราะตอนนี้พนักงานอายการก็ยังสอบเพิ่มอยู่นะครับ
คุณโทนค่ะคุณโทน ตอนนี้คุณโทนได้คำตอบหรือยังว่าน้องเนี่ย

ต้องเป็นประมาณนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าน้องเสียครับ อ่า
แต่ว่าจากการที่ความคิดส่วนตัวก็พอจะทราบครับ
ทีนี้ในส่วนของการตั้งข้อเก่าหาที่ออกมาแล้วเนี่ย
อันนี้ถือว่าครอบคลุมข้อมูลที่ คือเนื่องจากคุณสองคนเป็นเป็นสองคนหลักนะคะ
ที่ได้ข้อมูลแล้วก็ขุดข้อมูลออกมาเยอะมากเนี่ยนะคะ
คือเอาเท่าที่คุณนวลกับคุณฝนได้ข้อมูลมาเนี่ย
ตั้งแต่แรกนะที่เราตอนแรกก็จะปักใจแน่เลยว่าน้ำอุ่นต้องเกี่ยวน้ำอุ่นต้องทำนะคะ
คำถามคือตอนนี้ยังเป็นแค่น้ำอุ่นหนึ่งเดียวหรือเปล่าที่คุณรู้สึกว่าเขาควรจะได้รับ
ข้อกล่าวหาที่หนักแล้วก็รับผิดชอบกับการการจากไปของน้องเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมไม่ตอนนี้คือคิดมากมากกว่าหนึ่งครับ
ทีนี้ข้อเก่าหาที่ออกมาว่าอีกห้าเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยจากที่เราเห็นข้อมูลมา
คุณคิดว่าจริงแล้วแค่สนับสนุนหรือเปล่า
ถ้าความคิดส่วนตัวก็มีส่วนครับมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาอยู่ในงานตั้งแต่เบลมาถึงจนเบลแบบไม่อยู่ ประมาณนี้ค่ะ อืม แต่ทีนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นปริมาณแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าสิ่งต่างที่อยู่ในผลชนสูตรซึ่งเราก็ยัง
เปิดเผยได้ไม่เต็มที่เนี่ยนะคะคือ เอางี้นะ
อีกห้าแค่สนับสนุนเนี่ยคุณว่าแค่นั้นไหม
เพราะอันนี้ไม่ใช่ความถูกผิดนะคะนี่แค่ความรู้สึกนะคะ
ความคิดเหรอคะมันน่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่แบบเราไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางประมาณเนี้ย อ่า
แต่หลักๆอะก็น่าจะมีหกคน ที่ตำรวจส่งฟ้องไป ใน
ในส่วนของไม่ว่าจะแบบเป็นเรื่องของแชทนะคะหรือว่ากล้องวงจรปิดก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาในระหว่างที่พาน้องเบลเนี่ยออกมาแล้วก็จะมีคนเจอน้ำอุ่นพาเบลออกมา
ก็จะมีคนเข้ามาช่วยใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งแชทที่น้ำอุ่นแชทคุยกับเพื่อนระหว่างทาง
หรือแม้กระทั่งแชทก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์วันนั้นกับลาลาเบลเนี่ยนะคะ
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนี่คือจบแล้วคือแค่หกคนนี้เท่านั้นเหรอคะในคดี
ถามว่าจบไหมอาจจะไม่ อาจจะไม่แต่ อ่า อันนี้คือตำรวจบอกหรือหรืออัยการบอกหรือ
ไม่ไม่ฮะในความคิดในความคิดของของญาติแล้วก็ทั้งหมดที่คุยกันอาจจะไม่ นะครับแต่ว่าเราไม่ขอตอบว่าใครบ้าง
เข้าใจค่ะครับสิ่งที่บอกว่าอาจจะไหม้เนี่ยมัน
มันอยู่ที่ หลัก ฐานกล้อง วงจรปิดหรือ ว่าหรือว่า ตั้งแต่แชทก่อนที่จะเกิดงานวันนั้นคะ ก็บุคคลที่เกี่ยวข้องบุคคลที่ เกี่ยวข้อง
จริงแล้วพยานหลักฐานมันก็พาดพิงไปถึงทั้งหมด นะครับ ในบุคคลที่เกี่ยวข้อง
เรียนถามย้ำอีกทีนะสำนวนนี้จะไม่เพิ่มผู้ต้องหาแล้วใช่ไหม
อันนี้ผมตอบไม่ได้นะเพราะว่าเป็นดุลพินิจของอัยการ
แต่ผมตอบในความเห็นของทนายแล้วก็ญาติ อ่า อ่าคนที่รู้ข้อมูล
เอาเท่าที่มีพยานหลักฐานเนี่ยจริงแล้วมันมันย้อนกลับไปชัดเจนไหมคะฝน
ว่ามันมีคนรู้คนเห็นอาจจะไม่ร่วมก็ได้นะ
แต่มีคนรู้คนเห็นกับเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดวันนั้น
หรือระหว่างวันนั้นเนี่ยมากกว่าหกไหม

มันมีคนรู้ค่ะ รู้ อืม

แต่ว่าแค่ไหนยังไงผมบอกว่า

ซึ่งมันเป็นสาระสำคัญในการร่วมแล้วส่งผลถึงตัวเบลโดยโดยตรงไหมคะ

ถ้าเกิดว่าเร็วก็สามารถอาจจะช่วยชีวิต

อืมอืมอืมอืม
อันนี้หมายถึงตัวละครที่อยู่ระหว่างเหตุการณ์
ในวันที่เกิดเหตุหรือก่อนที่ลาลาเบลจะไปถึงงานบ้านนั้นคะ

อันนี้เรื่องข้อกฎหมายเลยไม่ใช่ข้อเท็จจริง
คือเหตุการณ์ที่เราเล่ากันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ที่เกิดขึ้นกับลาลาเบลเนี่ยนะคะ เอ่อ การ

คนที่รับรู้เรื่องการตกลงงานกันอะ

สิ่งที่เกิดขึ้นในงานในการปาร์ตี้ไหม

คือเหมือนเขาเป็นเป็นคนกลางที่ต้องดูแลลูกค้า

อันนี้เหมือนมันเป็นความรับผิดชอบตามวิชาชีพเหรอคะคุณฝน
เบลรับรู้แล้วยังไงก็แล้วแต่

การที่เราเป็นคนกลางเราต้องดูแลทั้งสองฝ่าย ค่ะ

ได้ทีนี้ระหว่างระหว่างที่ออกจากบ้าน
ซึ่งแน่นอนเขาอยู่กับน้ำอุ่นใช่ไหมคะ

ทีนี้เอาเอาเฉพาะเท่าที่เป็นข่าวเนี่ยในแมว
ของจริงมีมากกว่านั้นไหม
เพราะว่าในแชทเราจะเห็นว่าน้ำอุ่นคุยกับใครยังไง
ว่าเบลเป็นอย่างไรอะไรยังไงบ้างถูกไหมคะ
ตั้งแต่ที่ระหว่างทางจนกระทั่งพาเบลลงมา

ทีนี้มันมีนอกเหนือจากห้องแชทที่เป็นข่าวไหม

คือสมาชิกในห้องแชทเราก็ไม่รู้ทั้งหมดว่าใครบ้าง ใช่
เพราะว่าเรามันเป็นการแคปแล้วส่งมาอีกทีนึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็น list รายชื่อ
อ้าวแล้วตำรวจไม่ได้เรียกสอบตามห้องแชทเหรอคะ

เรียกแต่น่าจะเรียกไม่หมดครับเพราะในกลุ่มเขามีร้อยกว่าคน

แต่ในห้องแชทถูกเรียกสอบถูกไหมคะบางคน
ใช่บางคน บางคน บางคนครับ

แล้วจริงแล้วอย่างเรียนถามแทนนะคะจริงอาจจะมีเพื่อนช่วยกันหลายคน
อย่างคุณโทกับคุณฝนที่ที่อย่างน้อยช่วยกันส่งข้อมูลไปเนี่ยคุณก็ต้องมีชื่อแล้วใช่ไหมว่าใครน่าจะเกี่ยวข้อง
อันนี้ส่วนของคุณนะไม่เกี่ยวกับตำรวจคือคุณก็น่าจะเห็นแล้วว่ามีใครรับรู้เกี่ยวข้อง

คุยกันออกความเห็นใช่ไหมคะรายชื่อทั้งหมดที่คุณฝนกับคุณโทนส่งไปเนี่ยอยู่ในพยานในสำนวนหมดไหมคะ
น่าจะอยู่หมดแล้วนะ คือ ทางสำนวนเราไม่ได้เห็นครับมีแค่ทางทนายเห็นเพราะว่าต่อให้เราเห็นสำนวนเราก็จะไม่เข้าใจภาษากฎหมายอยู่ดีครับ อืม
แล้วเอาเท่าที่เราทราบระหว่างระหว่างทางอะค่ะตำรวจเรียกสอบเราพอรู้ไหมว่าที่เราส่งไปเขาเรียกสอบทั้งหมดไหมคะ

ไม่ได้มีการคุยกันกับเพื่อนว่ามีใครรู้ว่าคนนี้ถูกเรียกไป
ส่วนมากเราเราจะเป็นคนชี้นำหรือเอาพยานไปให้ตำรวจมากกว่าครับว่าคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย

คือถ้าเป็นพยานในในแชทผมไม่รู้จักเลยครับแต่เป็นพยานที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์เคยเข้าไปทำงานอะไรพวกนี้มากกว่าครับ

ฝนจำจำได้ไหมคะว่าไปทั้งหมดที่ให้รายชื่อไปทั้งหมด

เห็น เหตุการณ์ บาง ช่วง เออใช่อาจจะไม่ เกี่ยวข้องแต่รู้เห็นในแต่ละช่วงที่

ก็เหมือนที่ผมได้เรียนไปว่าเป็นจิ๊กซอว์
คนนี้รู้แค่ช่วงนี้คนนี้รู้แค่ช่วงนี้ ไป ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าเราดูข้อกล่าวหาเป็นหลักเนี่ยนะคะถ้าถ้าที่ฉันสรุปเป็นภาษาชาวบ้านผิดรีบรีบบอกนะคะ
ไม่แน่ใจว่าสรุปถูกหรือเปล่าก็คืออนาจารย์ข่มขืนเดี๋ยวตกลงข่มขืนไหมในในในข้อกล่าวหา
มีแต่อนาจารย์ อาณาจารย์นะแล้วก็อาณาจารย์ระหว่างที่ขัดขืนไม่ได้ถูกป่ะคะฉันสรุปเป็นภาษา
ดิฉันถูก อ่าแล้วก็มีเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวจนถึงแก่ความตายใช่ไหมคะ ไม่ไม่สามารถขัดขืนได้
ถูกนะคะ อ่าแล้วก็อีกห้าคนเนี่ยคือสนับสนุนผู้ต้องหาที่หนึ่ง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น กลุ่มคนที่ ที่เราเคยพูดกันตั้งแต่ตอนแรกว่า ครับ ครับ
เหมือนกับรู้แล้วเขาเรียกอะไรอะละเวะอะไรอะเหมือนกับคือถ้าพาไปหาหมอหรือพาไปโรงพยาบาลทันท่วงทีเบลอาจจะไม่เป็นอะไร
คือแล้วกลุ่มคนที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นเนี่ยจะถูกตั้งข้อเก่าหาด้วยไหมคะ

ภาษาชาวบ้านรู้เห็นเป็นใจแต่ถามว่าอยู่ในห้าคนนั้น
หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการสั่งสำนวนผมก็ตอบไม่ได้
ถามว่ามันมันยังไม่เรียบร้อยนะในสำนวนอายการอาจจะสั่งสอบเพิ่มก็ได้
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าสำนวนเพิ่งไปถึงมืออัยการ
เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
แล้วข้อมูลค่อนข้างเยอะพยานเกือบห้าสิบปาก
อัยการถึงกับต้องตั้งคณะทำงานมา นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้
เดี๋ยวที่ฉันพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งประเด็นก็คือ
เดี๋ยวลองคุยเท่าที่คุยได้ว่าเวลาที่พอจะบอกได้เนี่ยตกลงแล้ว
นาฬิกาอะไรที่ใส่อะตกลงใช้จริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้าใช้จริงเนี่ยนะคะ
มันก็จะเป็นคดีที่น่าสนใจมากว่าเวลาการเสียชีวิตถ้านะคะ
ถ้าถูกระบุในสำนวนแล้วใช้จากนาฬิกา
อันนี้จะเป็นมาตรฐานที่น่าสนใจมากในการสู้คดีนะคะ
แล้วเผลอการสู้คดีจะเหนื่อยด้วยถ้าใช้ตรงนี้สักครู่ค่ะ

คือตอนนั้นเนี่ยคนมีส่วนร่วมเยอะมากนะคะในการ
ว่าตกลงมีกล้องวงจรปิดมันมันมีใครที่เกี่ยวข้องด้วยบ้าง
มีใครที่ไม่ควรจะเอาออกไปจากสำนวน
อย่างน้อยต้องเข้ามาสอบบ้างนะคะหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่าง
เป็นสิ่งที่คนพูดถึงมากแล้วก็เลยเป็นการตั้งข้อสังเกตจนเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ
ถึงขนาดตำรวจเองอาจจะต้องออกมาตอบด้วยซ้ำนะตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ว่าตกลงแล้วเสียชีวิตเนี่ยห้าโมงไหมนะคะหรือนับไปกี่ชั่วโมงนับกี่ชั่วโมงย้อนหลังกลับมาหลังจากที่ไปถึงมือแพทย์แล้วคือเนี่ยอันนี้วิเคราะห์กันเยอะมากก็เลยมาจบที่นาฬิกาข้อมือใช่ไหมคะที่มันจะวัดชีพจรด้วยและ ที่คนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่ชีพจรไม่เต้นแล้วอะมครับันหยุดที่เท่าไหร่ก็อย่างนั้นนะคะ คือตอนนั้นที่เราคุยกันเล่าในรายการให้ฟังตอนนั้นที่เราคุยกันคือว่า น่าจะใช้เป็นหลักฐาน

ว่าหัวใจเขารวยริน เบาชีพจรเบามาก ผมก็เชื่อว่าอาจจะจับไม่ได้ก็ได้ นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แบบประชิดหรือว่าติดข้อมือ อ่ามันใส่เพียงเพียงแค่หลวมๆแต่ถ้าเป็นชีพจรคนปกติโอเคมันอาจจะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสันนิษฐานช่วงเวลาการเสียชีวิตเนี่ยมันต้องใช้พยานอืมค่ะ อืมหลายอย่างประกอบกันไม่ว่าจะเป็น

ทำไมหลายอ่ะหลายครั้งหนึ่งไปกี่ชั่วโมงไหมคะเนอะอยู่นานด้วยแรกแรกจะนานหน่อยครับอ่าหลังจะเป็นแบบว่าสอบเพิ่มเป็นการสอบเพิ่มอ่าไฮบอยจริงเหมือนบ้านส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่แม่ใช่ไหมที่เป็นคนให้ข้อมูลน่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมเพื่อนอ่าตักหลักเพราะว่าเพื่อนเขาก็จะรู้รู้แวดวงข้างนอกอืมร
แม่จะอยู่แต่ในบ้านไง อืมก็จะ อืม ส่วนใหญ่ประเด็นที่ถามคุณพ่อคุณแม่ของลาลาเบลเนี่ย จะเป็นประเด็นอะไรคะแม่ อืม ก็เอ่ออย่างเช่นณวันเกิดเหตุเอ่อตอนเช้าลูกทำอะไรหรืออะไรประมาณเนี้ยอืม จะเป็น แบบแบบนั้นมากกว่า เออ ก็มาด้วยแต่คุณพ่อจะไม่ค่อยได้สอบเพราะว่าพูดถึงหลักจริงๆพ่อก็ไม่ค่อยจะ อืม อืม อืม เวลาสอบสอบคุณแม่คนเดียวหรือคุณพ่อมาด้วย

มีการตรวจสอบไหมว่าเบลโทรหาใครคุยกับใครใครโทรหาเบลมีไหมคะ
ถ้าฝั่งญาติไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าเป็นพยานคนอื่นอะมี
มีใช่ไหม เขาไม่สะดวกมาให้ให้ปากคำ
หมายถึงว่าคือตำรวจได้เอาโทรศัพท์ของใครที่ต้องสงสัยมา
แล้วก็ฟังว่าเนี่ยได้คุยกับลาลาเบลยังไง
สมมุตินะคะหรือสมมุติผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นโทรหาใครไหม
หรือคนในบ้านบางบัวทองโทรคุยกับใครไหม
คือคุยคือรู้ขนาด สัญญาณโทรศัพท์บทสนทนาในโทรศัพท์ จุดต่าง
ในระหว่างทางอะไรอย่างนี้ไหม
ผมไม่ทราบ นี่ผมไม่ทราบจริงๆ

คือต้องบอกว่า ถามว่าเราเราไม่ได้เปิดดูขนาดละเอียดทุกหน้า

ท่านโอเคมากเลยบอกว่าดีมาก
ทุกท่านให้ความ ดูแลใส่ใจเป็นอย่างดี
ฮะ ระดมมาเลยวันนั้นนะครับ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

ถ้าไม่ได้มีใครเพิ่มแล้วสั่งฟ้องแค่หก คุณคิดว่าต้องมีใครอีกไหม
ที่เหมือนกับเราไปแจ้งความเพิ่ม คือตรงนี้เราเราแล้วแต่ดุลพินิจของทางอายการครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอายการแล้วอันนี้เราจะเหมือนกับตั้งคดีใหม่ไหม
แต่ไปแจ้งความใหม่ เรียนอาจจะใช้คำภาษากฎหมายผิดนะคะ
ฟ้องใหม่แจ้งความใหม่เพื่อเพิ่มขึ้นมาว่าเอ้ย คนนี้หายไปได้ไงอะ
คนนี้จะไม่รับผิดชอบเลยเหรอคนนี้ก็รู้นี่
ทำไมถึงไม่อยู่ในสำนวนคือมีไหมคะ
ที่คิดว่าอาจจะต้องเพิ่มจากนี้ จริงจริงก็ก็คิดแหละครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกระบวนการกฎหมายไง อืม
คุณฝนล่ะได้คุยกับเพื่อนไหมว่ามีแค่นี้ตามข่าวจริงหรือเปล่า
ที่ควรรับผิดชอบ คุยแล้วค่ะก็ ให้ให้ให้อัยการเขา คือดูแลดีกว่า
อืมอืม คือมันมีอยู่แล้วล่ะมีชัวร์ๆอือฮึบอกไม่ได้
หรือว่าเดี๋ยวคงมีเพิ่มชัวร์เดี๋ยวเราไปแจ้งความเพิ่มฟ้องเพิ่ม
เราส่งพฤติการให้ทั้งหมดแล้วอยู่ในดุลพินิจของท่านอัยการ ใช่ใช่อือฮึ
แสดงว่าที่ทนายบอกเนี่ย คือพูดตัวละครไปเพิ่มด้วยใช่ไหม
ที่อย่างนี้ครับ ใน ใน ใน ในการ ในการให้ข้อเท็จจริงเนี่ย story ทั้งเรื่องเราเล่าไปหมดแล้ว นะครับ แต่ จะจะ เพิ่มไม่ เพิ่มแล้วแต่อัยการใช่ไหม อ่า
เหมือนใครทำอะไรยังไงเนี่ยเล่าไปหมดแล้ว
คราวนี้อยู่ในดุลพินิจของพนักงานสอบสวนและท่านอัยการแล้ว
ว่า เอ่อท่านจะมีความเห็นว่าตัวละครตัวไหนใน story เรื่องนี้
มีความผิดอะไรยังไงแล้วจะแจ้งข้อหาอะไรยังไงนะครับ
หน้าที่ต่อไปของเราก็คือเข้าเป็นโจทย์ร่วมกับพนักงานอายการ
หลังจากที่พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องไปแล้ว
ถ้าหลังจากอายการสั่งไม่ไปเพิ่มจากหกอะคะ

แปลว่าเราจะใช้สิทธิ์ของเราคือเหมือนกับตั้งคดีขึ้นมาใหม่ไหมคะ

เอ่อ อันนี้นี่ขอต้องขอคุยกับทาง ครอบครัวก่อน คุยกันก่อน

คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะจะได้ครอบคลุม
เพราะว่าที่เราคุยกันนี่ตั้งแต่แรกนี่

ถ้าจะบอกว่าคนรับรู้เรื่องของลาลาเบลก็ไม่ได้มีเท่านี้

ทั้งในระหว่างที่อาจจะช่วงวิกฤต
ที่ลาลาเบลอยู่หรือไปแล้วนะตอนนั้นใช่ไหมคะ
หรือระหว่างทางอีกตั้งหลายชั่วโมงของตลอดคืนนั้น
ฉันถึงถามว่าถ้าจบแค่หกที่อายการ
จะแจ้งความหรืออะไรเพิ่มไหมไม่ทราบ

ใช่ขอดูดุลพินิจท่านอัยการครับ
แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าว่าท่านท่านดูแลสำนวนนี้เป็นอย่างดี
ค่ะ ละเอียดแหละนะคะตั้งคณะ ทำงาน ครับมาก
ปิดท้ายที่คุณแม่เป็นยังไงบ้างลูกสาวของลาลาเบลตอนนี้คะ

ส่วนใหญ่เขาจะถามเวลาเขาจะนอนอะไรประมาณเนี้ย
แม่ไม้ยางหรือบางทีนอนตื่นขึ้นมากลางดึกอย่างเงี้ย

บอกหนูนอนก่อนนะใกล้ถึงแล้วใกล้มาแล้ว
ยังไม่ลืมเขาก็ยังนึกถึงว่า
เดี๋ยวแม่ก็มาหรือว่าหันมาเอายังไม่เจอแม่อะไรประมาณประมาณนี้

อืมเอาล่ะอันนี้ต้องฝากคุณยายกับคุณตาล่ะค่ะ
แล้วก็เพื่อนของคุณแม่เนาะดูแลส่วนคดีค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอก สิบแปด ธันวาคมนี้ต้องชัดเจน

แต่ญาติต้องการให้มีคนร่วมรับผิดชอบเพิ่มไหม
เดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์ญาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง